อรุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วค่ะ
วันนี้ชิสารายงานตัวคุณผู้ชมเพราะว่าอะไรคะต้องรีบพูดหน่อย
เพราะช่วงนี้ สิบเอ็ดถึงสิบสาม กุมภาพันธ์ฝนจะเทลงมาทั้งภาคเหนือ
ภาคกลางอีสานตะวันออกรวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลกันด้วย
เรียกว่าเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านฤดูอากาศก็จะแปรปรวนแบบนี้พื้นที่ไหนสภาพอากาศเป็นอย่างไร
เช็คกันเลยนะคะสำหรับภาคเหนือและภาคอีสานนั้นนะคะ
อากาศจะแปรปรวนช่วงดึกถึงเช้าอากาศหนาวเย็นส่วนกลางวันร้อนปนฝนและมีลมกระโชกแรง
ลูกเห็บตกบางแห่งด้วยค่ะเกษตรกรงดเผาวัสดุทางการเกษตรและระวังโรคราน้ำค้าง
ควรใช้วัสดุคลุมหน้าดินกันน้ำระเหยกันด้วยค่ะส่วนภาคตะวันออกและภาคกลางนั้นท้องฟ้ามีเมฆมาก
ช่วยเก็บน้ำเอาไว้ใช้ในหน้าแรงกันด้วยนะคะถ้าหากพื้นที่ไหนมีฝนตกลงมา
แล้วก็ถ้าจะต้องปลูกพืชก็ต้องใช้พืชน้ำน้อยค่ะควบคุมอุณหภูมิในโรงเรือนสัตว์เลี้ยง
ระวังศัตรูพืชจำพวกหนอนและราดำในไม้ผลส่วนคลื่นในทะเลคลื่นสงบค่ะ
ส่วนภาคใต้นั้นมีฝนตกกระจายตัวนะคะหากพื้นที่ใดมีฝนตกลงมา
ก็ต้องกักเก็บน้ำไว้ใช้ในฤดูแรงกันด้วยปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อย
ระวังเพลี้ยและหนอนส่วนคลื่นในทะเลภาคใต้สูงถึง หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะ
อย่างไรก็ตามช่วงนี้อากาศยังคงแปรปรวนเพราะว่าตอนบนเนี่ยมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกพัดมา
ส่วนตอนล่างก็มีลมทะเลหอบขึ้นไปทำให้อากาศนั้นปะทะกันแล้วก็แปรปรวนค่ะ